ตำรวจภูทรภูเก็ตกำลังเร่งสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุการหายตัวไป

สังคมสงสัยว่าน้องตัวเท่านี้จะหายไปอย่างไร
เพราะว่าครอบครัวบอกว่าน้องเนี่ยไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้า
จะเป็นการลักพาตัวหรือไม่ยังไม่ทราบ
แต่ว่าผู้เป็นยายเชื่อว่าเป็นเรื่องของความลี้ลับ
หรือชาวบ้านเรียกว่าผีบังตานะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ
เป็นไปไม่ได้จริงๆถ้าคนไม่ถ้าคนแปลกหน้าน้องนิ่งโอย ไม่รู้จักได้
ผีบังตาอะไรนะ เป็นความเชื่อของนางนวลจันทร์มีโรงยายของน้องดีเจ
ที่เชื่อว่าการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
และเป็นปริศนาของหลานชายนานถึงหกวัน
ไปพบตัวนอนอยู่ในลำทานกลางป่าลึก
มาจากเรื่องลี้ลับที่ชาวบ้านเรียกว่าผีบังตา
ส่วนที่ตำรวจและหลายคนตั้งประเด็นว่าถูกคนลักพาตัว
นางนวลจันทร์ยืนยันว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากหรือแทบไม่มี
เพราะหลานถูกสอนไม่ให้ไปไหนมาไหนกับคนแปลกหน้า
น้องดีเจเด็กน้อยวัยสามขวบอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
ภายในแคมป์คนงานตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
มาตั้งแต่ยังเป็นทารกวัยสามขวบ

แม่ของน้องดีเจนำไปฝากไว้
ทุกคืนทั้งสามคนตายายและหลาน

โดยมีเพื่อนสนิทเจ้าโจโจ้หมาแสนรู้

อย่างรถแบ็คโฮและจักรยานที่ตาและยายซื้อให้
ก่อนจะหายตัวไปจากบ้านนางนวลจันทร์บอกว่าวันเกิดเหตุ
พาหลานไปสมัครเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

และปล่อยให้เล่นขุดดินอยู่กับรถแบ็คโฮหน้าบ้าน

ส่วนตาและแม่ของน้องนอนหลับอยู่
ระหว่างอยู่หลังบ้านก็ตะโกนเรียกหลานถึงสามครั้ง

ก่อนจะเรียกอีกครั้งทิ้งระยะห่างไม่นาน

จึงรีบเดินไปดูก็พบว่าหายไปแล้ว
มีเพียงของเล่นวางทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า

พร้อมทั้งขอความช่วยเหลือผ่านสื่อออนไลน์และพึ่งศัยศาสตร์
ตากับแม่ ตามนู่นไปตามถึงบ้านทวดเขานู่น บ้านทวดเขาข้างล่างนะเขาบ้านเรียกเขา
เรียกบัวมันทวด ใครเอะใจเอา ไปถามก็ไม่มี ไปตามหา ผู้จัดการนี่เกณฑ์คนไปช่วยตามหานี่ก็ไม่เจอ ไปตามตรงไหนตรงไหนก็ไม่เจอกลางคืนก็ตามกลางวันก็ช่วยกันหาถาง ข้างบ้าน โอ้ จะไปมีหลานคนเดียว
ยายน้องดีเจพาทีมข่าวเดินออกจากบ้านไปตามเส้นทาง
ที่มีคนพบน้องเดินไปเพียงลำพัง

ซึ่งเส้นทางนี้เป็นถนนส่วนบุคคล
โดยทีมข่าวใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที
ยายก็ชี้ให้ทีมข่าวดูสวนกล้วย
ที่คาดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น้องเดินหลงเข้าป่า
ขณะเดียวกันตำรวจยังคงเร่งสืบสวน
โดยเฉพาะการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
และจุดที่คาดว่าเป็นเส้นทางที่น้องดีเจหายไป
ส่วนการสอบปากคำพยานบุคคลและพยานแวดล้อม

เหลือแต่สืบค้นพยานหลักฐานต่างๆ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องลี้ลับ

หรือเป็นการลักพาตัวที่สังคมตั้งข้อสงสัย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน